หลายพื้นที่เริ่มมีฝนกลับมาโปรยปลายอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในเมืองไทย

ใครจะทำกิจกรรมต่างมาตรวจสอบกันหน่อย
นะครับว่าสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้จะเดินทางท่องเที่ยวมีผลต่อการใช้ชีวิตอย่างไรกันบ้างนะครับ
สังเกตว่านี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นการแสดงภาพของกลุ่มเมฆแล้วกลุ่มเมฆฝนคือสีเขียวสีแดงสีส้มที่ปรากฏตรงนี้นะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็เน้นบริเวณฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
กระแสลมตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเราดูก็จะพบว่ากระแสลมส่วนใหญ่นั้นจะถูกดึงมาอยู่แถวๆบริเวณประเทศเวียดนามตรงนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่ขณะนี้เองครับมีการรวมตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นกลุ่มฝนทั้งหมดจึงเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากการที่ถูกพัดมาจากกระแสลมตรงนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าบริเวณตอนกลางนะครับแล้วก็บริเวณทางตอนบนในระยะนี้ยังคงต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์ฝนแล้วก็คลื่นอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะเรือท่องเที่ยวยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของคลื่นที่ยังคงแรง

สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะไปรวมกับพายุหนึ่งลูกที่คาดกันว่าจะมีการก่อตัวขึ้นเป็นอย่างไรติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ